คุณผู้ชมฮะเรามาติดตามความคืบหน้าของอุบัติเหตุสลดที่เกิดขึ้นรับสงกรานต์เลย
นั่นก็คือรถทัวร์สายอุดรธานีกรุงเทพ
ไฟลุกไหม้จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตห้ารายนะครับ
ตอนนี้มีการสรุปถึงสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ออกมาแล้ว
ขณะที่ทางญาติผู้เสียชีวิตเมื่อวาน
ไปเชิญดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตที่ซากรถทัวร์คันนี้
ด้วยความเสียอกเสียใจคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับ
ใครมาเห็นสภาพรถขนาดนี้ก็ทำใจไม่ได้นะ
ก็ต้องคิดไปถึงว่าโอ้โหตอนที่ลูกหลานเราถูกเพลิงไหม้
ถูกไฟคลอกมันเจ็บปวดทรมานขนาดไหนนะครับ
อันนี้เป็นญาติของสองในห้าผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ในห้าที่เสียชีวิตก็หมายถึงนางสาวปรางทองกาล้อม
นะครับแล้วก็เด็กหญิงปวรรัฐกาล้อมอายุหกขวบนะครับ
คนนี้เป็นแม่ลูกกันคุณนะครับ
เด็กหญิงปวรรัฐอายุหกขวบชื่อเล่นว่าน้องเมษานะครับ
ญาติของน้องเมษาก็เข้าไปเรียกชื่อ
บอกว่าหลานกลับบ้านนะลูกนะกลับบ้านนะ
น้องเสียชีวิตในวันเกิดพอดีเลยนะคะ
เกิดพอดีวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับ
แล้วก็หลายคนมาเห็นสภาพของรถทัวร์ที่ถูกเพลิงไหม้

อกจากนี้ทางย่าพ่อแล้วก็ญาติของน้องเมษา
ก็ไปสถานที่ที่เกิดเหตุนะครับที่ริมถนนตรงนี้
เพื่อที่จะไปบอกกล่าวเชิญดวงวิญญาณน้อง

โดยนำนมกล่องเสื้อผ้ารองเท้าแตะรูปของน้องเมษา
แล้วก็ประกอบด้วยดอกไม้สายสินวางบนผ้าขาว
จุดทูบจุดเทียนปักลงบนพื้นนะครับ
จากนั้นพระสงฆ์ก็ได้หยิบดินขึ้นมาวางบนผ้าขาว
มนต์ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
แล้วก็ให้ผู้เป็นพ่อและคนในครอบครัว
เรียกชื่อของน้องเมษาให้กลับบ้านนะครับ
ผู้เป็นพ่อของน้องเมษาคือนายธนาดลบุญประมวลนะครับ
ก็เปิดเผยให้ฟังบอกว่าตัวเขาแยกกันอยู่กับภรรยา

คือนางสาวปรางทองกาล้อมแยกกันมาได้สองปีแล้วนะครับ
โดยน้องเมษาก็จะอยู่กับแม่
ในวันเกิดเหตุนะครับผู้เป็นแม่ของน้องได้โทรมาบอก
บอกว่าจะพาลูกกลับมาฉลองวันเกิด
ที่อำเภอพิมายที่โคราชบอกให้รอรับด้วยนะครับ

บอกว่าดึกดื่นแล้วพรุ่งนี้เช้าดีกว่าไหมค่อยเดินทางนะครับ
แต่ว่านางสาวปรางทองก็ยืนยันบอกว่าจะกลับคืนวันที่สิบสองนั้นเลย
เพื่อให้มาถึงเช้าคุณเช้าวันที่สิบสามเป็นวันเกิดลูก
จะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก
แล้วก็เลี้ยงวันเกิดให้ลูกสาวนะครับ
แต่ทีนี้พอถึงตอนเช้าแล้วนะครับ
ตัวของนายธนาดลก็ติดต่อนางสาวปรางทองไม่ได้
ไหนว่าจะเดินทางกลับมาล่ะนะครับ

ถึงได้รู้เรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
กับรถทัวร์สายอุดรกรุงเทพ
ทีนี้ครับก็รู้ว่าลูกกับอดีตภรรยา
เสียชีวิตในอุบัติเหตุรถทัวร์ไฟไหม้นี้ด้วยนะครับ
นายธนาโดนเปิดเผยนะครับบอกว่าที่ผ่านมา
ก็จะคอยเตือนคอยห่วงอยู่เสมอ
ก็ไปห่วงเรื่องของการเฝ้าระวังโควิด
แต่ไม่คิดว่าทั้งคู่จะมาประสบอุบัติเหตุนะครับ
รู้ว่าทั้งคู่เสียชีวิตในสภาพนั่งกอดกัน

หัวอกของผู้เป็นพ่อทำใจไม่ได้จริงนะครับ
ก็บอกบอกตลอดว่าดูลูกดีนะช่วงสถานการณ์โควิดด้วย

แต่ไม่คิดว่ามันจะมาโดนแบบรถแบบระเบิด

เขาบอกว่าน้องกับแม่กอดกันอยู่

นั่งตักแม่อยู่นะครับครับ
ก็มันคนหัวอกคนเป็นพ่อนะพี่ผมก็ร้องไห้ตลอดเมื่อวานนี้ก็
ส่วนเรื่องของสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
นะครับก็ผู้สิทธิ์ข่าวของเราได้รับคำเปิดเผย

โดยภูมิกับการสพบ้านแฮดนะครับเปิดเผยว่า
สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุมีข้อสรุปจากทางเจ้าหน้าที่วิศวกร
กรมการขนส่งทางบกได้ส่งรายละเอียดมายังพนักงานสอบสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สาเหตุเกิดจากการขัดข้องที่ระบบเบรกของรถ
ทำให้เบรกค้างจนเกิดความร้อน
แล้วพอเกิดความร้อนนะคุณทำให้ยางระเบิดขึ้น
และพอยางระเบิดเศษยางนะครับอย่างหน้ายางที่มีความร้อนแล้วก็มันลุกไหม้อยู่เนี่ย
จากรถทัวร์โดยสารคันนี้ใช้ทั้งระบบแก๊สและระบบน้ำมัน
ทำให้แก๊สมันรั่วออกมาแล้วเกิดติดไฟขึ้น
จนเป็นสาเหตุให้เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วคุณ
ส่วนเรื่องของรถจักรยานยนต์ที่ถูกขนเป็นสัมภาระ
แล้วก็บรรทุกอยู่ในรถทัวร์เขาบอกว่าไม่เกี่ยว
ไม่ได้เป็นสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้
เพราะตอนแรกบอกมีน้ำมัน เป็นน้ำมันเบนซิน มีน้ำมันเบนซิน
จะเป็นสาเหตุหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ใช่
ส่วนเรื่องของกรมการขนส่งทางบกก็ออกมาชี้แจงแล้วเหมือนกัน
ว่าไอ้รถจักรยานยนต์อะไรแบบนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสัมภาระได้
ผู้ที่จะขนรถจักรยานยนต์เดินทางก็จ่ายค่าสัมภาระไปถ้ารถว่าง
ทีนี้ครับในส่วนของคนขับก็ถูกตำรวจดำเนินคดี
แล้วก็ส่งฟ้องศาลแล้วก็คนขับขอประกันตัวออกมาในชั้นศาล
ให้ประกันตัวแล้วนะครับเพราะจริงคนขับก็ไม่ได้หลบหนีไปไหน
แต่ถ้าตามความผิดก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายต่อนะครับ
สาเหตุน่ากลัวนะเบรกค้างทำให้ไฟลุกไหม้นะครับ